คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจไล่จับพ่อค้ายาบ้านะคะ
แต่เดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงจะเห็นมุมจอของเรา
ขึ้นต่อเนื่องตลอดทั้งรายการค่าคุณภาพอากาศแบบนี้ค่ะ
ไม่ควรเกินห้าสิบนะคะที่ขึ้นมาตั้งแต่ต้นรายการเนี่ย
ไปกี่เท่าต่อกี่เท่าก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะมีนำเสนอเรื่องนี้ด้วย
ตำรวจสนหนองค้างพลูค่ะไปไล่ล่ารถจักรยานยนต์ที่พ่อค้าขาย
ยาบ้าเขาขี่หนีนะคะสุดท้ายเขาจนมุมรถล้มรวบตัวเอาไว้ได้
ยาบ้าหนึ่งร้อยห้าเมตรค่ะ

พี่ผมไม่หนีครับ นี่ครับ
ตำรวจสายตรวจสอนอนหนองค้างพลูค่ะขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่า
ผู้ชายคนนี้เขามีพิรุษตั้งแต่ต้นเหมือนจะมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ในตัวนะคะ
แล้วก็ขี่หนีตำรวจด้วยก็เลยไล่ล่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพค่ะ
ถนนเรียบคลองทวีวัฒนาเขตน้องแข็มกรุงเทพ
สุดท้ายรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องสงสัยล้ม
เจ้าตัวทิ้งรถเลยนะแล้วพยายามจะวิ่งหนีนะคะ
สุดท้ายตำรวจตามจับตัวได้
เมืองต้นตรวจสอบรู้ชื่อรู้นามสกุล
แล้วก็รู้ด้วยว่ามียาบ้าอยู่ในตัว
นายธนพลสายเนธอายุยี่สิบเก้าค่ะ
มียาบ้าอยู่กับตัวเนี่ยหนึ่งร้อยห้าเมตร
เขาใส่อยู่ในถุงพลาสติกแล้วซ่อนในกระเป๋ากางเกงยีนนะคะ

นี่คือเหตุผลที่ดูมีพิรุษตั้งแต่ต้น
นี่ยาบ้าอยู่ในถุงแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายแหมหลักฐานมันชัดนะพี่อุ๋ยนะ
ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงก็ต้องยอมรับสารภาพ

ผมซื้อยาบ้ามาจากในบาส
แถวพุทธมนตรสายสามใกล้

ผมซื้อมาเม็ดละยี่สิบบาท

ขายต่อเม็ดละสี่สิบได้กำไรเท่านึง
ตำรวจนำตัวนายธนพลไปตรวจหา
สารเสพติดในร่างกายก็คือตรวจปัสสาวะนะคะ
แล้วก็นำตัวส่งให้กับตำรวจสนหลัก๒

ว่าจะทั้งเสพทั้งขายหรือเปล่าหรือว่าขายอย่างเดียว
แม่ ต้องขยายผลไปด้วยนะเนี่ย

ใช่ค่ะเขาซัดทอดไปเรียบร้อยแล้ว
ไปปล่อยสี่สิบกำไรเท่านึงนะ